สังเกตว่าชุดชั้นในที่ตากไว้อยู่ครบดีหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงนี้โจรลักขโมยชุดชั้นในอารวาสหนักมากเลยค่ะ
จังหวัดด้วยกันที่แรกก่อเหตุกลางหอพักย่านวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดลำปางเลยนะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้แบบนี้
คนร้ายเป็นชายนะคะขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าหอพักเลย
จากนั้นก็เดินเข้ามาขโมยชุดชั้นในที่ตากอยู่
ขโมยชุดที่ตากอยู่หน้าหอพักนะคะ
แล้วก็นำชุดชั้นในที่ขโมยมายัดใส่ลงใต้เบาะรถ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสามครึ่งของวันจันทร์ที่ผ่านมานะคุณผู้ชม

ใกล้กับวิทยาลัยชื่อดังในอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
มีผู้เสียหายสองคนที่เขาได้รับความเดือดร้อน

นางสาวนิพารัฐแต้มลึกอายุยี่สิบสี่ปี

คนร้ายเนี่ยคาดว่าอายุน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
ขโมยทั้งชุดนอนนะ

ขโมยของเธอเนี่ยไปสิบห้าตัวแล้วอะ

ไม่รู้ขโมยไปขายหรือขโมยไปไหน
ขโมยหายไปเนี่ยสิบห้าตัวแล้ว
กังวลแล้วก็กลัวมากเรื่องของความปลอดภัย
ก็เลยไปขอคลิปกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะไปแจ้งความที่สพเขลังนครนะคะ

มีเหตุการณ์หนึ่งน่ากลัวมากก็คือมีชายคนนึงอะ
ขับรถกระบะมาจอดหน้าหอพักแล้วโชว์สำเร็จความไคร่มาแล้วด้วย
โอ้โหนี่โรคจิตของจริง ใช่โรคจิตของจริง
ขโมยชุดชั้นในนี่ก็โรคจิตยังไม่หมด
อีกหนึ่งเหตุการณ์ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดเหมือนกันเลยนะคะ
คนร้ายเป็นชายค่ะเป็นชายเหมือนกันด้วย
ขโมยเสื้อผ้าชุดชั้นในสตรีกางเกงในอะไรต่างที่ตากเอาไว้
หัวขโมยขโมยกันไม่เลือกเลยนะ
เพราะอะไรรู้ไหม ยกไปทั้งราวที่ตากอยู่เลย ทำไม

เดี๋ยวไปเลือกอันไหนใส่ได้ใส่ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกที

ไปขายไงอันไหนขายต่อได้หรือไม่รู้เหมือนกัน

เอาไปดมหรืออะไรก็เมื่อวันก่อนนี่ขายมือสอง

เอาไปหมดเลยค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คที่โพสต์นะคะ
เขาให้ข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะ
อยู่ที่บริเวณอู่ซ่อมรถยนต์หลังโลตัสหัวทะเล
ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชศรีมานะคะ
หลังเกิดเรื่องเธอยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีนะคะ
แต่ว่าเอาคลิปมาโพสต์ในเฟซบุ๊คหวังจะเตือนภัยสังคมก่อน
เดี๋ยวตอนนี้เป็นข่าวแล้วล่ะเดี๋ยวตามจับกันอีกที
เพราะว่าจริงแล้วที่กังวลก็คือความไม่ปลอดภัย

แปลว่าเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มีผู้หญิงอาศัยอยู่นะคะ